ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้หัวอกคนเป็นแม่น่ะโอ้โหอยากเจอลูกชาย
ค่ะ ล่าสุดเนี่ยนะแม่นั่งสปีดโบ๊ท ตะโกนตามหามาวิน มาวิน ครับ
มาเวน
มาวิน ดวงจิตอยู่ไหนลูก
เอาร่างขึ้นมาให้แม่กลับบ้านแล้ว
มาวิน มาแล้ว
ไหนบอกจะไปดูแลแม่ไง มาวิน
เร็วมาวิน ให้มาของขวัญเร็ว
เนี่ยวันเกิดอะยังไม่ได้ของขวัญเลยมาเวน
โอ้โห ต่อให้แม่จะพูดว่า
เอาร่างมาให้แม่กลับไปทำพิธีแต่หัวอกคนเป็นแม่
รับไม่ได้ทำใจไม่ได้แต่ตอนนี้สิ่งที่แม่ต้องการที่สุด
คืออยากเห็นลูก แล้วแม่ทำทุกวิถีทางจริงนะคุณผู้ชม
หมอนที่มาวินนอนจะเตรียมเอามาลอยแล้วเพราะว่าตามความเชื่อ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลอยหมอนแล้วจะเจอร่างใช่ไหม เนี่ยค่ะ อ๋อ
ช่วงที่คุณแม่คุณแม่เกษราเฟื่องฟูคุณแม่เก๋เนี่ยนะคะ
สปีดโบ๊ทแล้วก็ตามหาน้องมาวิน
ลูกของคุณแม่อายุสิบแปดปีน้องมาวินเนี่ยซ้อนเจสสกีเล่นน้ำ
แล้วก็พลัดตกจมหายลงนี่นี่ภาพตอนที่น้องขี่เจสกีเนี่ยนะคะ
จมหายไปกลางอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่แล้วตอนประมาณบ่ายสามโมง
เจ้าหน้าที่นะหาทุกทางเหมือนกันผิวน้ำก็หาใต้น้ำก็หา
โดรนขึ้นฟ้าก็ค้นหานี่ผ่านมาเมื่อวานหกวัน
วันนี้ครบเจ็ดวันยังไม่เจอน้องเลยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้นะนี่ดูสิภาพตอนที่ค้นหาใต้น้ำ
เห็นไหมคุณผู้ชมไม่ใช่ง่ายนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมผู้ใหญ่เบียร์พิทักษ์ชีพ
จากพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะก็ส่งทีมอาสาร่วมใจ
อายุทยาอ่างทองเนี่ยเอาเรือยนสปีดโบ๊ทเจสสกีมาหมดค่ะ
สมทบชุดปฏิบัติภารกิจทีมเรือชุดที่หนึ่งเนี่ย
ออกไปปูพรมเริ่มตั้งแต่จุดตรงไหนอะ
จุดตรงที่น้องมาวินตกจากเจสกีแล้วจมหายไป

แต่อุปสรรคหลักเลยคือน้ำมันลึก
ลึกแบบประมาณ ห้าสิบห้าถึงแปดสิบ เมตรคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมครับเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนะฮะ ค่ะ
เวิ้งว้างกว้างใหญ่ เวิ้งว้างกว้างใหญ่ ใช่
มองไปสุดลูกหูลูกตา ใช่ค่ะ

มันเย็นจัดมากนะการใช้โดรนใต้น้ำเอง
ก็มีขีดจำกัดเหมือนกันเพราะว่าใต้เอ่อใต้น้ำเนี่ยก็จะมีต้นไม้นี่นี่
คุณแม่นะก็ทำพิธีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแบบทุกทางทุกอย่างจริงค่ะ
ยังไม่เจอร่างของมาวินลูกชายเลยก็เตรียมจะทำพิธีลอยหมอน
ที่มาวินใช้หนุนนอนเนี่ยนะคะจะเอามาโยนในจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อให้หมอนอันนี้คือตามความเชื่อนะ
หมอนี้จะนำทางไปให้เจอร่างของน้องมาวินโดยเร็ว

นี่ค่ะเขื่อนศรีนครินที่มองไปแล้วมันแบบสุดลูกหูลูกตาตรงไหนอะ
จะไปเริ่มตรงจุดไหน เออ ค่ะ นั่นน่ะสิ กว้างเหลือเกิน